เราพูดถึงความสำเร็จของทีมไทยอย่างต่อเนื่องที่สามารถผ่านเข้าสู่รอบ สิบหก ทีมได้
แต่ว่าแน่นอนครับหลายคนบอกว่าถึงแม้จะก้าวข้ามสิ่งที่เราไม่เคยทำได้มาแล้ว
แต่ยังมองว่าเสมอตัวขอโบนัสได้ไหมในการผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมด้วยการเอาชนะจีน
ดังนั้นกำลังใจสำคัญก็คือเรื่องของเงินอัดฉีดซึ่งนักเตะเนี่ยนะครับอาจจะไม่ได้ร้องขอแต่ว่าก็มีคนจัดให้ครับ
เรื่องนี้ครับคุณกิติศักดิ์จำปาทิพพงศ์ผู้อำนวยการทีมชาติไทยก็บอกครับ
แม้ว่ายังไม่ได้มีการพูดคุยกับสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยถึงจำนวนนะที่แน่นอนนะครับว่าจะอัดฉีดเท่าไหร่จะจ่ายกันยังไง
แต่ว่าจะไม่น้อยกว่าในรอบแรกแน่นอน
รอบแรกนะครับทวนกันหน่อย ไทยนะครับได้เงินนะครับทีมช้างศึกเนี่ยนะครับ
ขุนพลนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยได้อัดฉีดจากสมาคม สิบห้า ล้านนะครับแบ่งเป็น ห้า ล้านในเกมชนะบาเรน
ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย ตัวเลขเนี่ยมีให้แน่ๆอยู่แล้วล่ะครับแต่ว่ามันก็คงไม่น่าไม่น่าจะน้อยไปกว่ารอบที่แล้วมั้งครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยคือเราก็คงต้องไปดูว่ามีใครที่จะ สนับสนุนฟุตบอลทีมชาติไทยชุดนี้ไหมซึ่งมี
ความเชื่อมั่นแล้วก็ กำลังสร้างประวัติศาสตร์ใหม่ให้กับประเทศไทย
ซึ่งก็ยังไม่เคยเห็นภาพชัดแบบนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าเราคงมีให้รางวัลที่ดีพอสมควร

มากกว่าแน่นอน ก็เน้นย้ำนะครับไทยเจอกับจีนวันอาทิตย์นี้
อย่าไปไหนเลยครับในช่วงเวลาค่ำๆสามทุ่มเลยนะครับ
เปิดหน้าจอรอดูกันได้นะครับการแข่งขันครั้งนี้
ถือว่าไทยนั้นก็มีโอกาสที่จะเข้ารอบแปดทีมสุดท้ายได้เหมือนกันเลยครับ
คือมันก็มีลุ้นนะครับสำหรับทีมที่จะเข้ารอบนะครับ

ผู้ตัดสินแชมป์กลุ่มก่อนแล้วกันครับกาต้าชุดสีเลือดหมูครับ

ขออภัยนะครับอดีตแชมป์สามสมัยไป สอง
ได้ประตูจากอาโมสอาลีทั้งสองลูกครับในช่วงทดเจ็บครึ่งแรก
แล้วก็นาที แปดสิบ ทำให้อาโมสอาลีนั้นนำโด่งนะครับ
ในตำแหน่งดาวซันโวสูงสุดที่เจ็ดประตูจากสามนัด
จบเกมกาต้ามีเก้าคะแนนเต็มครับชนะรวดหมดเลยครับ

ส่วนซาอุดิอาระเบียมีหกคะแนนเข้ารอบเป็นที่สองครับ
ที่จะเข้ารอบนะครับโคต้าเนี่ยได้สี่ทีมจากทั้งหมดหกกลุ่ม
เกาหลีเหนือครับชุดสีขาวขึ้นนำเลบานอนก่อนครับ หนึ่ง
จากฟรีคิกของทางปักควางเรียองนะครับ
นาทีที่เก้า ก่อนหน้านี้นี่โดนยิงสองนัดสิบประตูนะครับ
แพ้ศูนย์ต่อหกแพ้ศูนย์ต่อสี่นะครับทางเกาหลีเหนือแต่ขึ้นนำก่อน
แต่เลบานอนตามตีเสมอหนึ่งหนึ่งครับนาทียี่สิบเจ็ดจากทาง
จอร์จเฟลิกมิเชลเมลกี้ดาวเตะเชื้อสายสวีเดนครับ
และครึ่งหลังเลบานอน เร่งเกมครับมาได้อีกสามประตูจากทางฮีลาว
อัลเฮเวนาทีที่ หกสิบห้า แล้วก็จุดโทษของฮัสซันมาตุกนาที แปดสิบ
รวมถึงฮิลาวอาเฮเวยิงลูกที่สองของตัวเองนะครับ
ในช่วงทดเจ็บนาทีที่แปดทำให้เลบานอนชนะไป สี่ต่อหนึ่ง
เก็บสามคะแนนก็ไปลุ้นนะครับกับเวียดนามเพื่อเข้ารอบ ในฐานะอันดับสามที่ดีที่สุดนะครับ
ส่วนเกาหลีเหนือนั้นแพ้รวดสามนัดตกรอบ
นี่คือสถานการณ์ที่ผมพูดเฉพาะกลุ่มนี้นะครับ
ดังนั้นเรามาสรุปกันพอจบทุกคู่แล้วเป็นอย่างไร

อันดับหนึ่งสองไม่ต้องพูดถึงกันนะครับก็เข้ารอบอัตโนมัติ
มาดูอันดับสามที่ดีสุดนะครับที่ได้สิทธิ์ในการเข้ารอบเรียงกันแบบนี้ครับ
ได้ สี่ ทีมจากทั้งหมด หก กลุ่มก็ดูครับ หก ทีมที่มีโอกาสลุ้นเข้ามาเป็นแบบนี้นะครับ
บาเรนครับสี่แต้มลอยลำนะครับแต้มเยอะสุด
คีกิสถานกับโอมานนะครับอันดับสองและสามคือคะแนนเท่ากันมามาดูเรื่องของลูกได้เสียนะครับ
แล้วก็ประตูได้ก็จบเท่ากันอีกครับไปครับลอยลำไปสองกับสามก็ทิ้งให้เวียดนามลุ้นกับทางเลบานอนอยู่สุดท้ายออกมาเห็นแบบนี้ครับ
จริงเข้ากับทุกอย่างนะครับเห็นอยู่ไหมครับว่า
ผลงานการแข่งขันทุกอย่างผลต่างประตูได้เสียทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับประตูได้ก็เท่ากัน
สุดท้ายแล้วครับต้องวัดกันที่กฎแฟร์เพลย์ครับกฎแฟร์เพลย์ตัดสินกันด้วยเรื่องของใบเหลืองก่อนเลยครับใบเหลืองใบแดงนะครับใครน้อยกว่าปรากฏว่า กลายเป็นทางเวียดนามครับที่เข้ารอบเพราะว่าโดนเหลืองไปห้าใบขณะที่เลบานอนโดนเหลืองไปเจ็ดใบครับก็ทำให้เวียดนามนั้นเป็นโควต้าสุดท้ายของการผ่านเข้ารอบ
นะครับอีกหนึ่งทีมจากอาเซียนเข้าไปครับมาสามทีมนะตกไปหนึ่งฟิลิปปินส์ตกรอบไปมีไทยกับเวียดนามเข้ารอบครับ แล้วก็รอบสิบหกทีมนะครับมาดูหน่อยโปรแกรมนะครับการแข่งขันไทยพบกับจีนนะครับอิหร่านเจอกับโอมานจอร์แดนพบกับเวียดนามญี่ปุ่นพบกับซาอุดิอาระเบียเกาหลีใต้เจอกับบาเรนกาตาร์พบกับอิรัก ยู เอ อี พบกับคีร์กิสถานและออสเตรเลียนะครับ